พูดถึงเรื่องของพิธีของคนตรงคนตาย
เดี๋ยวพาไปดูพิธีกรรมความเชื่อของชาวอีสานอีกหนึ่งพิธีกรรม
พิธีนี้เกี่ยวกับงานศพเหมือนกันแล้วหาดูได้ยากมาก

นี่เขาเรียกว่าพิธีเสี่ยงไข่ตั้งกอง
ฟ้อนนะคะพิธีนี้เป็นพิธีของชาวอีสานนะ
เขาสืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณหลายร้อยปีแล้ว
เขาจะทำกันเพื่อหาที่ตั้งกองฟอน
หรือเชิงตะกอนเผาศพคุณ
สำหรับขั้นตอนในการทำพิธีนะคะ
ทางอาจารย์สับปะเรอจะจุดเทียนบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง

จากนั้นอาจารย์สับปะเหลอก็จะเดินก้าวไปข้างหน้าสามครั้ง
พร้อมกับหมุนตัวถอยหลังอีกสามครั้ง

เดินหน้าสามเก้าหมุนตัวแล้วเดินกลับอีกสามเก้า
ก็ย่ำอยู่กับที่สิเดี๋ยวก็เดินขึ้นหน้าเดี๋ยวก็ถอยหลัง
แล้วหลังจากนั้นทำอะไรต่อไป
โยนไข่กลับหลังค่ะคุณ
ต้องโยนกลับหลังนะคะโยนขึ้นด้านบนให้ตกลงมาสู่พื้น
ดูนะเห็นไหมโยนย้อนหลังกลับมาแต่โยนให้สูงนะ
ถ้าไข่แตกตรงไหนตรงนั้น
ถือว่าสามารถตั้งเชิงตะกอนได้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดโยนไปไข่ไม่แตกยังไงก็ต้องทำต่อไปเรื่อย
มันมีด้วยโยนแล้วไข่ไม่แตก ก็นั่นสิคุณ
นั่นน่ะสิคำถามคือมันมีไหมแต่มันอาจจะมีก็ได้ไง

ทางเจ้าของคลิปเขาก็มาตอบว่าเมนชำรุด
แล้วก็เป็นบางกรณีที่ต้องเผากองฟอนด้วยอะค่ะบางคนเขาบอกว่า
เขาเคยลองกับตัวเองเขาก็เลยมีความเชื่อแบบนี้
ตอนที่คุณตาเสียเนี่ยก็จะหาที่ได้โอ้โหโยนไข่ยังไงก็ไม่แตกคุณ
ถ้าไม่ใช่ที่ที่เขาอยากจะอยู่

บางคนบอกว่าเนื้อวิทยาศาสตร์เนื้อหมอปลา
แม้แต่ดรก็พิสูจน์ไม่ได้

ขนาดตกใส่ขอนไม้ตกใส่ก้อนหิน

ยังไม่แตกเลยนี่คอมเมนต์บอกนะ นี่มันไข่ไข่หรือก้อน
หิน เอาใช่ไหมดิฉันก็คิดว่าไข่
ยังไงก็แตกแต่คอมเมนต์เขาคอมเมนต์บอกมาแบบนี้จริง
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลถูกไหม
มันก็อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือว่าเกิดขึ้นไม่ได้ก็ไม่รู้
เพราะมันพิสูจน์ไม่ได้ยังไงใช้วิจารณญาณเอาเองนะคะ
เราเองก็ไม่คิดว่ายังมีพิธีแบบนี้อยู่ในปัจจุบันคุณนึกออกไหม
มันน่าจะเป็นแบบโบร่ำโบราณเพราะปัจจุบันก็เผาในเมนกันไปแล้ว

ใช่ไหมคะก็ให้ดูกันเป็นพิธีแบบโบราณโบราณที่หาดูได้ยากนะคะ